สวัส
สามคนใน คู่กัดสะบัดข่าวโอ้โหเป็นรายการคู่กัดสะบัดข่าว
วันสุดท้ายของปีนี้แล้วนะ ของสัปดาห์วันศุกร์นี้แล้วกัน
เพราะเดี๋ยววันเสาร์ก็เจอกันแต่ถ้าเกิดเจอกันพร้อมหน้าสามคนแบบ
มันก็วันสุดท้ายของสัปดาห์ของปีแล้วจริง
ใช่อะสิยังอยู่ใช่ไหม
ปีหน้ายังอยู่ ยังมาเจอกันเหมือนเดิมเวลาเดิมด้วย
คอไม่ค่อยดีคุณโปรดิวเซอร์เขาบอกมาให้พูดแบบนี้

แต่เรื่องของเรื่องมาเจอกันแบบนี้แน่นอนละ
มีเรื่องดีมานำเสนอกันรวมไปถึงข่าวดีต่าง
ก่อนที่หลายคนจะหยุดยาวช่วงเทศกาลปีใหม่ ใช่ครับ

แต่ก่อนอื่นฮะช่วงสิ้นปีหลายคนคิดซิคิดซิ

คิดที่จะลดหย่อนภาษี
นี่ครับคุณผู้ชมบางคนเลือกในมากมายหลายทิศทาง
แต่มีอยู่ทางหนึ่งเรื่องของการบริจาค
ทำยังไงไปบริจาคอะไร
เขาบอกว่าให้ไปบริจาคเกี่ยวกับการศึกษา
อย่างนี้คุณชนะคุณสบายแล้วคุณบริจาคให้กับเด็กเนี่ยเยอะไปหมดเลย
ทำไมไม่ออกโครงการนี้มาตั้งแต่แรก
เขาเนี่ยออกมานานแล้วคุณไปอยู่ไหนมา
คุณบริจาคผิดที่ผิดทางผิดคนหรือเปล่า

คุณผู้ชมฮะเรื่องการลดหย่อนภาษีก่อนหน้านี้นะ
เรื่องของการบริจาคให้สถานศึกษาผ่านอินโดเน็ตเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยสามารถหักลดหย่อนภาษีได้ถึงสองเท่าแล้วนะ
เอาจริงในช่องของการกรอกภาษีผ่านออนไลน์เนี่ย
ช่องของการบริจาคเงินผ่านสถานศึกษาเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
ทำมานานแล้วแต่ในตอนนี้เขามีเรื่องของโครงการว่า
ถ้าหากว่าไปบริจาคในส่วนของทางนี้แล้วก็

โดยอธิบดีกรมสรรพากรนะครับท่านเปิดเผยว่า
ทางคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบมาตรการภาษี
เพื่อสนับสนุนให้ภาคเอกชนและภาคประชาชนได้มีส่วนร่วม
ในการสนับสนุนในการจัดการศึกษาของประเทศอย่างต่อเนื่อง
ถามว่าไอ้โครงการแบบนี้เนี่ยสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนไหน
เขาบอกตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม

ก็สามารถนะครับไปบริจาคกันได้นะ

คือมันจะมีช่องทางที่จะให้ทำการโดเนท

สามารถนำเงินตรงนี้ไปพัฒนาเรื่องของอุปกรณ์อุปกรณ์

ช่วยกันพัฒนาการศึกษาของประเทศเรา

ซึ่งหลายคนก็ทำเป็นประจำอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรที่ผ่านมาไม่เป็นไรถือว่าช่างมันเริ่มใหม่

ไปไม่ถูกแล้ว ให้คุณพ่อเขาคิดนิดนึงสองเท่านี้อาจจะหมายถึงอย่างอื่น โอ้อย่างอื่นนะเอาค่อยไปคิดทีหลังค่อยมาว่ากันหลัง
รายการค่ะมาดูเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจกันบ้างคือมีวัยรุ่นอายุสิบหกปีคนหนึ่งเนี่ย
เขาไปแอบดูผู้หญิงอาบน้ำ ก็ไม่ดี ก็ไม่ดีแล้วไง
เกิดเป็นเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมมีคนได้รับบาดเจ็บแล้วค่ะโดยตำรวจ สภ.อืม เมืองกระบี่กู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชามาถึงที่เกิดเหตุนะคะมาตรวจสอบบริเวณบ้านหลังหนึ่งบนถนนราชพัฒนาตำบลกระบี่ใหญ่อำเภอเมืองกระบี่ คนบาดเจ็บคือนายอดิศรอายุสิบหกปีนี่แหละค่ะ เป็นโอ้โหคุณดูมีดแทงหลังอยู่เลยอะ อ๋อต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะมีดเนี่ยเป็นมีดพับปลาอืม ครับ โอ้โฮ โอ้โฮ คาอยู่อย่างงี้เลยยแหลมนะคะ แทงเข้าบริเวณชายโครงขวากู้ภัย อืม
รีบปฐมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่ค่ะ จากนั้นค่ะนักข่าวเราไปสอบถามพ่อของน้องอายุสิบหกปีที่ได้รับบาดเจ็บนี่นะคะก็ คือนายปรีชาอายุหกสิบสอง ปี พ่อ บอกว่าช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีวัยรุ่นประมาณสักหกคนค่ะขี่รถ มอเตอร์ไซค์มา กันสอง คัน มาถึงก็มาถีบประตูบ้าน เรียกชื่อขครับ อืมแล้ว ลุงเข้ามา ช่วยอะอ๋อลุงลุงลุงก็เข้ามาช่วยห้ามใช่ไหม อ่า องลูกชายอะ อดิศรอดิศร อยู่นอนอยู่ในเอออยู่ไหม ชี้ชี้
อีกคนนึงก็ฉวยโอกาสนะเอามีดพับปลายแหลมเนี่ย แทงนาย อดิศร คือภาพมันอาจจะไม่ ชัดแต่ว่าเป็นจังหวะที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเลย วงจรปิดบันทึกเหตุการณ์เอาไว้นะคะโอ้นี่โอ้ ไม่ชัดเนาะครับ
พอแทงผู้ได้รับบาดเจ็บคือน้องอดีศรแล้วเนี่ยก็
หลบหนีกันแยกย้ายกันไปนะคะ
จริงแล้วกลุ่มผู้ที่ก่อเหตุก็เป็นเพื่อนกับผู้บาดเจ็บนั่นแหละคุณ
ระหว่างที่ตำรวจกำลังตรวจสอบที่เกิดเหตุอยู่นะคะ
ปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งหกคนเนี่ย
รถมอเตอร์ไซค์มาพบตำรวจเลยค่ะ และเนี่ยมาแสดงตัวขอมอบตัวกับคุณตำรวจเลย ยอมเลยค่ะคนที่แทงนายอดิศรเนี่ยคือเด็กชายเอกนามสมมุติอายุสิบสี่โอ้ย อะยอมมอบตัวนะ
น้องก็ให้การว่าเหตุที่ลงมือทำแบบนั้นไปเพราะโกรธและไม่พอใจ
ที่นายอดีศรไปแอบดูแฟนสาวเขาอาบน้ำที่บ้าน
ก็เลยตามมาคุยนะคะแต่ว่าระหว่างคุยก็โมโหไง

ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันแบบไม่ได้ทำอะไร
ตำรวจก็เอาล่ะรับเรื่องแล้วก็พาทั้งหมดไปสอบสวนต่อที่สพเมืองกระบี่

ใช่ค่ะทำไปก็ด้วยอารมณ์โมโหนะ
เดี๋ยวตำรวจบอกว่ายังไงก็ตามเดี๋ยวให้คนเจ็บเนี่ยหายก่อน
แล้วเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีในเรื่องของการดำเนินคดีกับผู้เกาะเหตุ
ซึ่งการดำเนินคดีเขาก็จะแยกส่วนกัน
เรื่องการไปแอบดูเขามันก็ส่วนหนึ่งนะ
แต่เรื่องการมาทำร้ายร่างกายเนี่ยมันก็อีกส่วนหนึ่งนะ
ใช่ก็อาจจะต้องให้สหวิชาชีพนะคะหลายหน่วยงานเนี่ยมาสอบสวนน้องมาพูดคุยกันนะคะ

ไปดูงานนี้ฮะหนุ่มคนนี้เขากำลังจะแต่งงานแล้ว
เตรียมข้าวของเสร็จแล้วอีกวันเดียว
โอ้โหเจ้าบ่าวได้ยินแบบนี้เดือดเลยครับ
นี่ฮะโอ้โหเป็นใครใครก็เดือดเนอะ
นี่นี่ขอเซ็นเซอร์นะ
เซ็นเซอร์คำบางคำ

พร้อมระบุว่าประสบการณ์โดนเทก่อนวันแต่งงานครับ
โดยงานแต่งของทั้งคู่เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ย
จะจัดในวันที่ สิบแปด ธันวาคมที่กรุงเทพนี่แหละ
ซึ่งได้ประสานงานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วทั้ง
พรีเวดดิ้งเตรียมสถานที่ต่าง
เจ้าบ่าวคะพอดีทางเราเนี่ยไม่สามารถเดินทางไปจัดได้ค่ะ
เนื่องจากอะไรเนื่องจากของไม่พอ

บอกว่างานยังไม่เสร็จเลยไปจัดให้ไม่ได้
เราขออนุญาตคืนเงินให้นะคะ
ส่วนเงินทั้งหมดที่มัดจำพรุ่งนี้เดี๋ยวจัดการโอนคืนให้ค่ะ
หรือว่าส่งข้อความไปในวันที่

วันเดียวแล้วใครจะหาทันล่ะครับ
โอ้โหเจ้าบ่าวได้ข้อความดังกล่าวแล้วถึงกับหัวร้อน
แล้วก็ตอบกลับไปว่าขออนุญาตเซ็นเซอร์อวยแล้วกันนะครับ

ทีมข่าวเขาบอกเขาเดินทางไปพูดคุยกับเจ้าบ่าว
คือนายอัจฉริยะเฝ้าทรัพย์หรือว่าคุณแบงค์ครับอายุ
จนไปถูกใจผลงานบอกโอ้โหผลงานดีมากเลย
เลยแล้วทักแชทไปสอบถามรายละเอียดพร้อมกับตกลงว่า
จ้างในราคา สองหมื่น บาทนะฮะโดยวางมัดจำไปครั้งแรกเนี่ย สี่พัน บาท
ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับจากนั้นนะฮะมีการจ่ายแบบ
ค่าฉากกรอบรูปค่าจัดสถานที่ค่าพวงมาลัยเบาสาว
ค่าพิธีกรเอ่ยค่าดอกไม้รวมแล้วเนี่ย
บาทเยอะนะฮะแต่แต่สุดท้ายขออภัยครับ
มาถูกเทครับก่อนงานแต่งเพียงหนึ่งวันนะฮะยอมรับ
เจ้าบ่าวบอกโมโหมากทำอะไรไม่ได้นอกจากตั้งสติ
แล้วก็เริ่มหา organize ใหม่ฮะโดยมีเพื่อนเจ้าบ่าวนี่แหละ
เขาบอกว่าช่วยกันหานะแล้วใช้เวลาคุณเชื่อไหม
ไม่กี่ชั่วโมง ผมนี่ทึ่งเลยเขาหาได้ด้วยนะเออ
โชคดีมากเลยได้ organize เจ้าใหม่จากจังหวัดชัยนาท
มาจัดงานให้ในช่วงเช้านะครับและทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี
เดี๋ยวไปฟังเสียงเจ้าบ่าวกันหน่อยครับ

กิริยาผมก็แบบหัวร้อนแบบไฟลุกแล้วมันก็เลยแบบไปไปเดี๋ยวกูพาไปอะไรข้างนอกไปข้างนอกก่อนก็พาทีไปข้างนอกมันก็หา organize ให้ใหม่
ก็หาอยู่ร่วมสองสามชั่วโมงกว่าจะได้ที่ร้านพี่แอนร้านนี้
เห็นไหมฮะเนี่ยเจ้าบ่าวเขาบอกเขาโกรธมากทำแบบนี้ได้ยังไงนะฮะ
หลังจากเสร็จสิ้นครับทางเจ้าสาวจึงโพสต์เตือน
เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่จะคิดจ้าง organize
จัดงานนะครับเพื่อให้ตรวจสอบให้รอบคอบก่อนก่อนจะจ้างใครนะครับ
บอกอ้างนะบอกไม่ได้ตั้งใจและรู้สึกแย่กับตัวเองเหมือนกัน
ยืนยันว่าจะโอนเงินมัดจำคืนให้และจ่ายค่าเสียเวลาให้ สี่พัน บาท

ก็เลยติดต่อมายังคู่บ่าวสาวพร้อมกับบอกว่าพี่ทำแบบไหนพี่อย่าทำแบบนี้กับลูกค้าบ่อยมาก
เธอก็ต้องคอยมาตามรับผิดชอบให้เพราะไม่อยากให้เรื่องนี้ถึงแม่เขา
ใช่ฮะหลายหลายที่เลยแล้วก็ บ่อยมาก อ๋อ
แล้วพร้อมกับโอนเงินให้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทมาคืนเจ้าบ่าวแทนนะครับเนี่ยฮะ
ลำบากน้องมาช่วยตามล้างตามเช็ดแบบนี้อีกนะครับ

มาที่เรื่องของการเดินทางกลับต่างจังหวัดกันบ้างดีกว่า
เรียกได้ว่าหลายจุดเนี่ยตอนนี้เริ่มจะแน่นแล้วนะ
เท่าที่ดูนะโอ้โหนี่กำลังขับรถลึกจอดนิ่งไว้ตรงกลางถนนเนี่ย
โอ้โหคือมันแน่นมากอะโอ้เนี่ยคือเพราะฉะนั้นต้องมาพูดคุยกันหน่อย
เพราะเวลาเราไปเจอกับช่วงเวลาที่รถติด แล้วปัญหามันเกิดขึ้นมากมายหลายอย่าง ครับ
หนึ่งในนั้นถ้าอยากเข้าห้องน้ำ เออทำยังไง
จะหนักจะเบาก็ปัญหาเหมือนกัน นั่นแหละครับเอาไปดูหน่อยว่าพี่คนนี้ก็ทำยังไงครับ
แสดงว่าสุดๆแล้วจ้า เออไม่ไหวแล้ว

เข้าใจนะครับ
แต่มันก็ควรจะข้างทางข้างถนนหน่อยไหม
แต่ว่าเขาจะจอดยังไงล่ะคุณชนะเขาอยู่กลางถนนแบบนี้

แต่ข้างในรถไม่ได้เหรอ

มันก็แหมกลางที่กลางทางกลางถนนไปหน่อยนะ

คุณผู้ชมฮะเขาบอกว่าเหตุมันเกิดแถวบริเวณไฟแดงแยกคลองรังหมู่ ทางมุ่งหน้าไปยังแยกสามทหารกบินบุรี
ตะบนท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
แถวนั้นเป็นสี่แยกไงสี่แยกสามทหารกบินบุรีไง
เหตุมันเกิดวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมส่วนคนนี้เป็นคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้ เขาชื่อว่านายชาตรีกองคำเป็นคนขาย ค่ะ
วงมาลัยที่อยู่แถวนั้นนั่นแหละ ช่วงนั้นเห็นแล้วรถ มันเยอะคุณชิสาคุณจูด้ง แล้วประกอบว่าว่าไฟแดง รถเยอะพี่คนขับรถบรรทุกบอกว่าไม่ไหวแล้ว อ๋อ ค่ะ ครับ เออ อา
ขับรถบรรทุกมามีแต่ความทุกข์ ต้องลงมาปลดทุกข์ซะหน่อย โอ้
ไม่รู้จะทุกข์ตรงไหน ปลดมันตรงนี้เลยแหละ
เข้าใจนะมันไม่ไหวจริง คืออยากจะเข้าปั๊มแต่มันไปไม่ได้อะ
ปั๊บปั๊บปั๊บปามเลยเพราะว่ารถมันเต็มไปหมดนะครับ
แล้วคนที่เขาถ่ายคลิปเขาก็ฝากขอโทษมาด้วยนะ
บอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายเพื่อเป็นประการประจงประจานหรอกนะ
ก็ให้ดูกันว่าเออรถมันเยอะจริงสุดท้ายคลิปมันไปไวมาก
ขอโทษพี่ด้วย ครับ ไม่ทันแล้วอะ
เออเอาไปดูซิว่าคนที่เขาถ่ายคลิปนี้เขาจะว่ายังไงฮะ
ก็เข้าใจนะครับว่าคงจะสุดๆจริงๆนะครับ เพราะรถมันเยอะ
ก็ได้แอบถ่ายก็ต้องขอโทษมาตรงณที่นี้ด้วยนะครับ
แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกันทุกท่านนะครับ

เพราะฉะนั้นนะผมว่าตอนที่กำลังขับรถกลับบ้านเนี่ยนะ
ถ้ามันปวดไม่ไหวหรือก่อนที่จะแบบว่ามีความรู้สึกนิดละมันเริ่มมาแล้ว
อย่าเพิ่งเอาไว้ก่อน เพราะว่า เก็บเลย เข้าที่เข้าทางเลย
รถน่าจะเยอะเดี๋ยวพอเวลาปวดมาจริงอ้าวไปไม่ได้
มันชอบมาตอนที่รถติดติดด้วย อาจจะต้องมีอุปกรณ์ช่วยเหมือนที่ ในกรุงเทพเขานิยมกัน จริง เออ
มาดูเรื่องความเดือดร้อนของลูกบ้านคนหนึ่งที่อยู่จังหวัดสงขลาบ้าง
เขาบอกว่าเขาไม่พอใจที่ผู้ใหญ่บ้านช่วยเหลือแบบไม่เท่าเทียมกัน
ก็เลยกลายเป็นปัญหาผู้ใหญ่บ้านรู้ดังนั้นไม่พอใจก็ตามมาตบตีเลยค่ะเกิดเหตุการณ์ยังไงไปดูกัน
มึงว่ามึงว่ากู นี่มึงนี่ แม่มออกมา มึงไปแจ้งความเลยกูตามมึงนี่กูจะเอาหลักฐานนี่ไปแจ้งกัน โอ้ บอกแล่ตาแล่ตา
แล้วดังแป๊ะเขาจุดประทัดเหรอครับ
เสียงตบนี่แหละค่ะตบหน้าตบหัวนี่แหละค่ะ ทั้งแพบเลย

ค่ะจนกระทั่งคนที่ถ่ายคลิปน่ะมือถือร่วงเลยอะค่ะ
จังหวัดสงขลาเนี่ยค่ะสาเหตุเนี่ยเกิดมาจากการที่ลูกบ้านคนหนึ่งเขาได้โพสต์ความคิดเห็นส่วนตัว
ในลักษณะน้อยเนื้อต่ำใจที่ไม่ได้รับการดูแลเรื่องน้ำท่วมจากผู้ใหญ่บ้าน
เขาก็โพสต์ไปตามภาษาชาวบ้านถูกไหมแต่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าถูกทำลายชื่อเสียง
อาจทำให้เข้าใจผิดไม่พอใจ อะงั้นเรื่องแบบนี้เราต้องให้ความเห็นกับทั้งสองฝั่งนะ
ถูกต้องนะคะก็เลยเกิดเป็นคลิปเหตุการณ์ทำร้ายร่างกายแบบนี้
นักข่าวเราลงพื้นที่ไปที่หมู่สามตะมนเทพาจังหวัดสงขลานี่แหละค่ะ
ไปพูดคุยกับลูกบ้านที่ถูกผู้ใหญ่บ้านตบนะคะ ก็คือนายสการิยาสาหลีอายุ สี่สิบเก้า ปีเนี่ย โอ้นี่
เขาก็ยังมีรอยบวมรอยช้ำที่ใบหน้าเนี่ยต้องเอา น้ำแข็งมาประคบเลย น้ำแข็งประคบ
เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาในหมู่บ้านเนี่ยเกิดน้ำท่วม
ตัวเขาก็เลยพิมพ์ไปในแชทไลน์กลุ่มชมรมวอลเลย์บอลของหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
ก็ได้แจ้งไปว่าบ้านของตนเนี่ยตกสำรวจยังไม่รับการช่วยเหลือ
ซึ่งคาดว่าน่าจะมีคนแคปข้อความตรงนี้แหละไปให้ผู้ใหญ่บ้านดู นั่น
จนกระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะ ตัวเขาเองเนี่ยได้ไปประชุมเรื่องการคัดแยกขยะที่อบต.เป็นคนจัด
แต่ว่าตอนที่กำลังนั่งประชุมอยู่ก็มีเจ้าหน้าที่อสมมาด่าแล้วก็ตำหนิว่าทำไมต้องทำให้อสมเสียชื่อเสียง
แล้วผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็เรียกอสมคนนี้ไปพบนะคะพอไปพบกับผู้ใหญ่บ้านนะเป็นยังไงต่อ ตามคลิปเลยนะคะ เป็นแบบเนี้ย
ผู้ใหญ่บ้านก็เรียกคุณสการิยานี่แหละผู้บาดเจ็บไปพบคุยกันไม่เท่าไหร่ก็โดนตบนี่นะคะ
ส่วนตัวเขาเองก็คือคุณสการยาผู้บาดเจ็บบอกไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ผู้ใหญ่บ้านเสียชื่อเสียง
แค่แจ้งไปตามภาษาคนในหมู่บ้านเท่านั้นว่าได้รับความลำบากยังไม่ได้รับการสำรวจเรื่องน้ำท่วม
แต่ว่าช่วงที่เดินไปหาผู้ใหญ่บ้านเนี่ยทั้งโดนตบโดนตีนะคะซึ่งก็โดนไปประมาณสักสี่ห้าครั้ง
แม้ว่าตัวเขาเนี่ยจะพยายามชี้แจงยังไงแต่ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ยอมหยุด
แถมยังมีพักพวกของผู้ใหญ่บ้านตบซ้ำอีกอันนี้คือข้อมูลจากฝั่งผู้บาดเจ็บนะคะ
งั้นเรา ก็ต้องรอข้อมูลจากฝั่งผู้ใหญ่บ้านบ้างนะ ซึ่งใช่
ตอนนี้เราก็ยังรอสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านอยู่ว่าตกลงแล้วเนี่ยความเข้าใจมันตรงกันหรือเปล่า
ผิดกันตรงไหนนะคะตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเล่าให้ฟังกันเพิ่มเติมนิดนึงเจ้าหน้าที่อสมและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเห็นเหตุการณ์แต่ไม่มีใครเนี่ยห้ามปรามนะ เออก็ได้รับบาดเจ็บจนกระทั่งมีเลือดออกในหูแล้วก็บวมช้ำ โอ้
ผู้ใหญ่น่าจะโกรธเครื่องอะเนาะที่เห็นข้อความแค่บางช่วงบางตอนเท่านั้นทำให้อาจจะเข้าใจผิด
หรือเข้าใจไม่ถูกต้องตามที่เจตนา
แล้วเขาก็ให้ข้อมูลอีกว่ายอมรับว่าก่อนหน้านี้
ตอนที่มีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเนี่ย นายสการิยาผู้บาดเจ็บเนี่ยอยู่คนละฝั่ง
หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้เลือกผู้ใหญ่บ้านคนนี้
นะแต่เขาเองก็ไม่ได้เคยมีเจตนาร้ายกับผู้ใหญ่บ้าน มอง กัน ไปคนละมุม อะก็ต้อง สืบสาว ราวเรื่องกันต่อ นะว่าว่าก่อนหน้านี้ มีเหตุที่แบบว่า ขัดข้องหมองใจอะไรกันมาก่อนหรือเปล่า ครับ ค่ะจริงๆอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแท้ๆนะก็น่าจะคุยกันได้อย่างลงตัวหลายคนก็มีความเห็นต่าง แต่ก็อย่างที่ ผมบอกแล้วฮะมันก็ต้องแยกแยะเวลาไปดำเนินคดีทำร้ายร่างกายก็ส่วนหนึ่ง ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกัน ค่ะ
แย้งอะไรกันมันก็ต้องแยกออกไปอีกส่วนหนึ่งนะ ใช่ส่วน ทาง ผู้ใหญ่บ้านจะมีความคิดเห็นหรือว่ามีข้อเท็จจริงอะไรอยากจะชี้แจงเพิ่มเติมก็สื่อสารกันเข้ามาได้ใช่ ครับ
ช่นกันนะคะครับครับเดี๋ยวจะให้ใจเย็นสักนิดนึงนะฮะไปดูเรื่องนี้ครับโอ้โห
ชีวิตจริงยิ่งกว่านิยายพวกคุณฮะต้องบอกว่าผู้หญิงคนนี้ครับ
เขาบอกว่าเขาโดนสามีและชู้ครับพาไปหลอกไปขึ้นรถ
เสร็จแล้วเอาไปทิ้งไว้กลางทางครับและที่สำคัญเธอคนนี้ท้องสี่เดือน
แถมมีเงินติดตัวเพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นครับ โอ้โห เนี่ยฮะ
ถูกทิ้งไว้กลางทางของจริงไม่ใช่แค่ในบทเพลงแล้ว
ใช่นี่มันชีวิตจริงเลยครับคุณผู้ชมครับ คนนี้คือนางสาวเมนามสมมุตินะครับ
อายุ สามสิบสาม ปีฮะโอ้โหนั่งร้องไห้อยู่บริเวณหน้าร้านค้า
ริมถนนพรสายตำบลโนนโหนอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ข้างกายมีอะไรบ้างไปดูหน่อยนี่มีกระเป๋าอยู่สองใบฮะ
วางอยู่นี่แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านนะแล้วก็กำนันตำบลโนนโหนนะฮะ
คอยปลอบใจอยู่นะครับแล้วก็ซื้ออาหารซื้อน้ำมาให้ดู
มาให้ทั้งเธอด้วยนะฮะสอบถามนางสาวเมย์เขาบอกว่าเธอเนี่ย
เป็นชาวไทยใหญ่ฮะอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย
เขาบอกว่าเขาเนี่ยพบรักกับสามีเมื่อห้าปีที่แล้วครับ
ก่อนจะย้ายมาอยู่ที่บ้านสามีในอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีฮะ
จ้างกรีดยางได้วันละสี่ร้อยห้าสิบบาทเพื่อมาใช้จ่ายในครอบครัว
คบหากับสาวประเภทสองแล้วก็พาเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยฮะ คือแค่สองสัปดาห์เองนะ

พามาอยู่แบบนี้นะฮะมานอนห้องเดียวกัน

โอ้โหโดยสาวประเภทสองคนนี้
ทำตัวเหมือนเป็นภรรยาอีกคนนะฮะ

จนมีปากมีเสียงกันหนักขึ้นเรื่อยฮะ

หลอกเธอมาปล่อยที่เมืองอุบลราชธานี

พร้อมกับเงินห้าสิบบาท
ทั้งที่เธอกำลังตั้งท้องอยู่สี่เดือน
เธอบอกเธอท้องสี่เดือนนะ

เดินเท้าเพื่อหวังไปหาเพื่อน

ไกลนะ จากอุบลมากรุงเทพอะค่ะ

ระยะทางเนี่ยสามสิบกิโลเมตรครับ

เขาบอกว่าเขาจอดรถถามก่อนจะแจ้ง
ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ตำรวจให้มาช่วยเหลือนะฮะ
แต่ล่าสุดตำรวจสภ.วารินชำราบ
ครับรับตัวเธอไปที่โรงพักก่อน

เขาบอกว่าเขาอยากที่จะเดินทางไปหาเพื่อนนะ

ประสานงานกับเพื่อนให้ก็จะมอบเงินจำนวนหนึ่ง

ของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ

สาวประเภทสองไปกันที่ไหนอะไรยังไงจริงหรือเปล่า

เพราะเรื่องราวประเภทนี้ที่ผ่านมาทั้งปี

เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีด้วยเหมือนกันนะครับ

วิถีของพ่อบ้านใจกล้า
เดินทางไปที่อู่ซ่อมรถไปขอบิน

ถามว่าจะเอาไปทำไมไปเบิกกับทางบริษัทเหรอ

เฮ้ย ขอสักพั

เจ้าของร้านก็ถามจะเปลี่ยนอะไรด้วยไหมล่ะ
หม้อนงหม้อน้ำ มันก็ได้ราคาดีอยู่นะ มีเสนออีก
เอ้ย เมียรู้แล้วยังเนี่ย
ไม่น่ารอดตอนนี้น่าจะรู้แล้ว
เรื่องของเรื่องคลิปนี้ทางพี่เจ้าของอู่เนี่ย

พ่อบ้านใจกล้าหลอกเมียมาเช็คระยะ
นี่ในคลิปนะเขามีเขียนด้วยนะ
ว่านี่ยอมเลยยอมใจ

ชาวเน็ตนะครับเขาก็มาคอมเมนต์กันเยอะ
โดยเฉพาะพ่อบ้านประสานเสียงบอกว่า
งานนี้เมียรู้แน่นอน
บอกเลยว่าพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป

ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนายภัยศาลโพทองเจ้าของอู่
ที่อยู่แถวริมถนนบายพาสเลี่ยงเมืองชนบุรีหมู่หนึ่ง
ตำบลห้วยกะปิอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

เล่าว่าลูกค้าคนนี้เพื่อนกัน

เออเรื่องของเรื่องแฟนของลูกค้าคนนั้นน่ะ

เอออยากจะแต่งรถอะ

แล้ววันนั้นเขาน่ะตัวลูกค้าน่ะแอบมาแต่งรถ

ก็ต้องหาบงหาบินว่ามาเช็คระยะ

หลอกมาเช็คระยะแต่แท้จริงแล้ว
เอามาแต่งรถซื้ออะไรซื้ออุปกรณ์ใส่ซะแบบโอ้เฟี้ยวเลย
วันนั้นตัวเจ้าของอู่ก็เลยเขียนบินให้
พันห้าแล้วกันพอไหมตัวลูกค้าที่มาขอบินเขาบอก

งั้นไปลองฟังเสียงเจ้าของอู่เขาเล่าเรื่องนี้หน่อยฮะ
ก็มา remap ครับกับแต่งนิดๆหน่อยๆครับ
แต่ไม่กล้าบอกเมียไม่กล้าบอกเมียเพราะรถมันใหม่อยู่

ไปพันห้าเอง ใช่ครับ ใช่ คือบินเนี่ยเขาบอกว่าจะไปให้เมียก็ดูเหรอ

ชอบแกล้งลูกค้าหลายๆคน
เนี่ยเดี๋ยวพี่ลูกค้าเป็นไงยังอยู่ดีไหม
ยังดีอยู่พี่ แฟน

ใช่พี่น่าจะไม่รอดเลย อ้าว

ถามว่าเป็นยังไงบ้างยังอยู่ดีไหม
ดีแล้วถามว่าแฟนรู้หรือยัง
ยัง ยังไม่เลิกคุยกับนักข่าวอีก ค่ะยังไม่รู้

เนี่ยตอนนี้เมียรู้แล้วล่ะ ถูกต้องฮะ
ไม่น่ารอดจริง
ทางด้านนางสาวรุ่งนภาซึ่งเป็นเมียของนายภัยศาล
ก็บอกว่าเธอก็รู้ว่าลูกค้าทำแบบ นี้ประจำ แล้ว ก็มี ค่อย

ไปโพสต์ลงในติ๊กต๊อกเขาโทรไปหาลูกค้าก่อน

มันสนุกดีอะเรื่องของเรื่องอะแต่เรื่องของเรื่องด้วยความที่ว่าตัวของผู้ชายคนนั้นเสื้อแดงลูกค้าที่มาขอบิลตอนแรกเนี่ย เขาก็ไม่ได้คิดอะไรเขาก็กะว่าเออเอาไอ้บิลเนี่ยไปดูเป็นคอนทงคอนเทนต์เฉยๆขำๆ ค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจหลอกเมียจริงจังหรอก คือจริงๆเขาก็มาใช้

แต่ไอ้ที่แต่งเปลี่ยนบงเปลี่ยนเบาะเป็นแสนเนี่ย

คุณปั่นไฟใส่คนอื่นเขานะคะ แซวนะ
แต่นี่ถามในมุมผู้หญิงอะถ้าผู้ชายเอาเงินไปทำอะไรสักอย่างไร้สาระสักห้าหมื่น
ถ้าเป็นเงินเขาเอาจริงนะก็เรื่องของเขา
แต่ต้องให้ดิฉันชดเชยคืนด้วย
นั่นหมายความว่าผู้ชายแฟนของคุณชิสา
ถ้าจะเอาอะไรไปทำอะไรไร้สาระห้าหมื่นคือต้องจ่ายแสนหนึ่ง

ครึ่งหนึ่งไปทำอะไรไร้สาระอีกครึ่งหนึ่งให้คุณด้วย

เอาจริงนะมันก็เป็นเรื่องของมุมมองเนาะ

บางคนถ้าอาจจะไม่ได้เข้าใจก็อาจจะมองว่า

ทุกฝ่ายเขาก็ขออนุญาตกันแล้วเรียบร้อยนะคะ

อะได้เวลาไปเติมพลังงานให้กับร่างกายของเราแล้วค่ะ

เมนูนี้นะคะอร่อยจริงโดยเฉพาะกินตอนหน้าหนาวนี้
ร้านจะอยู่ที่ไหนติดตามในช่วง

ว้าวน่ากินน่าทานแล้วก็น่ารักมากเลยคนรีวิวอะ

กำลังไปรีวิวก๋วยจับยวนซอยละลายซับ

มีแต่ร้านค้าดีๆเด็ดๆเดินเข้าไปปุ๊บ อุ๊ยได้เสียเงินบ่อยๆก็เหมือนกับ ทรัพย์ละลายไปอะแต่ถ้าเกิดไปละลายทรัพย์กับอาหารอ อ๋อ เออครับ
บอกเลยว่าร้านนี้ร้านร้านนี้เนี่ยนะคะร้านนี้นะคะเขาเด่นมากจริง

จับยวนต้องเส้นมาก่อนเส้นหนุบหนับเหนียวนะ
แล้วก็น้ำซุปเข้มข้นกลม

โมงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งเท่านั้นนะ

ใครอยากจะดูเพิ่มเติมว่าหนูอุปอเนี่ยพาไปที่ไหนอีกก็ตามไปได้นะจ๊ะ

จับยวนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมชอบทานนะ มันแบบอุ่นๆสดคล่องคลอ นะคะ
เส้นเหนียวนะคะอร่อยมาก
พาไปดูความน่ารักของคุณลูกท่านนี้คือเขาจะชวนแม่เนี่ยรับประทานอาหาร
แต่ว่าจะชวนอย่างไรติดตามในช่วงสะกิด ยิ้มสะกิดยิ้ม
อาหารหมาไหมอาหารหมาไหม อะอยากกินไหมอาหารหมา อาหารหมาไหม
ไอ้หนู ชวนแม่กินอะไรนะ
กิน อาหารหมา อาหารหมา
โอ้โห แล้ว
ถือเลโก้มาคิดว่าจะชวนกินเลโก้
เอ้าชวนแม่กินอาหารหมา
รือเป็นแบบน้ำคะ น่าจะเป็นเม็ดนะครับเพราะมันเป็นชิ้นๆแบบนี้โอ้ย ถ้ามาชวนผมกิน
อาหารหมาแบบนี้งั้นเอานมข้นหวาน

อันนี้ก็เป็นความน่ารักแหละ

ก็ด้วยความที่แบบเด็กแล้วเนาะกำลังหัดพูดหัดคุยก็อาจจะมีคำที่แบบว่าอาจจะดูตลกตลกไปบ้าง
ก็ดูแล้วก็ดูน่ารักนะฮะคุณผู้ชมครับ

เขาจะชอบจินตนาการสิ่งนู้นสิ่งนี้เนอะ
ชวนแม่กินอาหารแมวแล้ว
คุณผู้ชมครับไปดูกันต่อกับความน่ารักของหนูน้อยคนนี้กับ skill การแต่งหน้าของเธอครับ โอ้โหเป็นไง ฮะ โอ้ไอ้หนู ไม่ธรรม

เนี่ยดูคล่องแคล่วมากเนอะ แล้วปาก
นี่ก็คือเขียนดูดูดูดูเออดูการลงลิฟต์ของเขา เออคือแต่

ผมแต่งหน้าไปออกกองอีกครับ ผมแต่งหน้าออกกองเนี่ยวอกอย่างกับยิงชิมแปนซี

แบบว่าโอ้โหเรียกได้ว่ามืออาชีพนะอายุขนาดนี้

โตขึ้นไปไม่แน่นะฮะอาจจะเป็นช่างแต่งหน้า

เป็นไปได้นะเด็กเขาชอบอะไรตั้งแต่เด็ก

ยังมีน้องหนูตัวเล็กที่ชอบแต่งหน้าที่เป็นยูทูบเบอร์
ทุกวันนี้ก็ไปแต่งหน้าระดับโลกระดับโลกเลยนะ
แต่งให้นางแบบแบบที่ต่างประเทศนะแล้วได้รายได้แบบเยอะมากเลยนะ
เออเนี่ยเรียกได้ว่าเจอความฝันของตัวเองตั้งแต่เด็กนะฮะ
แต่ว่าช่วงหน้าครับผมพาไปเปิด
เบื้องลึกเบื้องหลังความสนุกของสบัดทั่วไทย
บอกว่าเลยว่ายังไม่หมดนะฮะ
สนุกจะมันจะฮาขนาดไหน
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้ใน
คู่กัดสะบัดข่าว

พาไปดูเบื้องหลังของสะบัดทั่วไทยหน่อยฮะ
บางคลิปก็อาจจะไม่ได้เอามาออกอากาศ
แบบว่าบางคลิปเดี๋ยวเราไปย้อนลำลึกหน่อยดีกว่า

เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับคุณผู้ชม

จอละเข้จริงครับนี่ฮะที่เพชรบุรี
คุณจูด้งคุณไม่ได้กลัวเลยเหรอ โอ้โหกลัว

คือตอนแรกผมก็ลังเลว่าเอ๊ะช่องเขาเขาให้เขาพาผมไปฆ่าหรือเปล่า

เหมือนกัน แต่ว่าเราไปถ่ายทำอยากจะเอาภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดูเอ
แล้วก็เลย ใช่ลงไปถ่ายแบบใกล้ชิด ฟาร์ม นี่ไงดูดิเยอะมากเลยนะ
เยอะนะ กำลังกินเลย แล้วมันกำลังกินเลยอะ
กำลังกินขาจูด้งเลยอะ ระหว่างมันก็หิวเราเหมือนกัน ไม่ใช่ค่ะ
แต่ตอนนั้นถ่ายไปก็ต้องแบบว่าดูให้ดีนะ เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหม
ตอนลงไปทางเจ้าของฟาร์มเขาเตือนบอกคุณอะไรยังไงบ้างเปล่า?
เขาบอกไม่มีรายการไหนมาถ่ายมีอันนี้รายการเดียวและก็คนเดียว
แล้ว เขาบอกว่ายังไงตอนลงไปต้องระวังอะไรยังไงบ้างที่ลงมา
ต้องระวังเพราะว่าก่อนหน้านี้มีคนโดนกินไปแล้ว

ก็ต้องระวังแบบว่าเฮ้ยมองซ้ายมองขวาให้ดีตามพงหญ้า
ใช่เพราะว่า จระเข้มันอยู่ได้ทุกที่ฮะโอ้น่ากลัว
นี่แล้วคุณไปให้อาหารจราเข้จริงด้วย
ใช่ฮะไปแบบ ไกลๆแบบนี้เลย เอาล่ะ
แต่แฟนเห็นแล้วไม่ต้องตกใจนะคือเจ้าหน้าที่เขาคอยดูแลใกล้ชิดนะ
ทีมงานและคุณจูด้งด้วยตรวจจะได้ภาพออกมาสวย
เรื่องราวสนุกนี่คุณจูด้งเสี่ยงชีวิต
อะไรเล็กกว่านี้ไหมอันนี้มันใหญ่ไป
เล็กกว่านี้เป็นสัตว์เลื้อยคลานเหมือนกันเป็นตุ๊กแก่
นี่อันนี้ก่อนถ่ายให้ลองจับหน่อย
ไซส์มันเล็กก็จริงแต่น่ากลัวแบบเบลอเทอร์เลย
น่ากลัวนะเดี๋ยวดูตอนมันอ้าปากแล้ว
สยองมากจริงนะครับคุณผู้ชมครับ
ฉันจำได้เทปนี้คุณจูด้งกรี๊ดสาวแตกอีกเหมือนกัน ใช่ฮะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่บอกว่าโอ้โหคอแหบคอแห้งเหมือนกันนี่นี่นี่นี่นะอันนี้

โดดลงมาแล้วเกาะหัวเราก็ได้แล้ว อยากเห็นภาพตอนคุณไปจับ

ใช่ปล่อยทิ้งเลยตากล้องขวาผมปล่อยตากล้องเลยพวกตากล้องลงไปนอนเลย

คุณ โหดจัง คุณไม่น่ารักแล้วอะคุณดังไม่ได้หรอกเอาจริงๆคุณดังไม่ได้คุณถ้าคุณดังขึ้นมาคุณต้องทำร้ายใครต่อใครหลายคนแน่เลย คุณนี่ นักเลงเนาะ อาจจะต่อย
คนเขาตกใจคุณชนะนาทีนั้นทำ
กี้เขาบอกอยู่เขาต่อยตากล้องคุณดังไม่ได้หรอกอย่างนี้คุณ
อย่าดังเลย นี่ตากล้องเขาก็ยังถ่ายได้ปกติอยู่
เอาหลีกหน่อยจ้าตะกล้องอาจจะผลักนิดนึง
เพราะว่ามันมีประตูเดียวตอนนี้แล้วแบบเราไม่รู้จะหนีไปไหนแล้วในนี้น่าจะพันกว่าตัวนะ
เป็นพันเลยเหรอ พันเลยมันขึ้นตรงเท้าผมเลยนะ
ผมเนี่ยต้องแบบสลัดสลัดกว่าจะออกมาได้โอ้โหลุ้นระทึกมากเหงื่อแตกจริงนะทริปเนี้ย
แกเป็นสัตว์ที่คุณไม่ชอบหรือเปล่า?
ก็ไม่ชอบด้วยถ้าอยู่ใกล้ไม่อยากจะเข้าใกล้เลย
ใครก็ไม่ชอบทั้งนั้นนะแต่จะมีแค่บางคนเท่านั้นแหละ
ที่แบบมีความใจถึงกล้าจับหรือว่าคุ้นเคยกับมัน

ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ใช่แต่จบจบจากทริปตุ๊กแกเดี๋ยวพาไปแบบชิลๆหน่อยเออ
ไปนี่ครับพาย ซัพบอร์ด อื้อหือเป็นไงฟินมากเลยแต่เมื่อยมากนะทริปเนี้ย
เป็นเป็นการถ่ายที่แบบถ่ายตั้งแต่เช้าเก้าโมงถึงถึงห้าโมง
เห็นคุณคุณพายอย่างนี้จนออกอ่าวไทยเลยเหรอ
ออกไปเรื่อยเลยจนทหารเขาตามหาไปไหนแต่ว่าก็พายกลับมาได้

ไม่ใช่ทายอยู่บริเวณนี้นะฮะแต่ว่าทายพายทั้งวันแล้วไม่ได้หยุดเลย

ชิวรองเท้าแตะในตลาด

ลองฟังซิว่าเขาถามจริงหรือเปล่า เนี่ยเดี๋ยวมีบรรยากาศแต่ว่ามีบรรยากาศที่ผมเนี่ยไปเต้นกับแม่ๆด้วยนะ เออไปเจอ แม่ๆกระชับมิตรอะโอ้โหแล้วเนี่ยฮะเนี่ย อา อา ดู ค่ะ
ผีพายเข้าเข้าสิงร่างฮะ ข้อหาพายเรือ เออ
แล้วไม่ไม่ยอมเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
นี่ฮะไม่มีอะไรก็ไปซ้อมรำกับแม่
แล้วก็เดินตลาด เจอแม่ๆเขาบอกท้าเต้นหน่อย อ๋อ

ปีใหม่ก็ลองติดตามนะกับสบัดทั่วไทย
ยังอยู่กับเราแน่นอนนะครับ แน่นอนค่ะ
คุณผู้ชมฮะอากาศเย็นเขาว่ามีหลายเมนูที่คลายหนาว
ดงั้นไปดูหน่อยว่าลูกชิ้นทอดร้านนี้มันกรอบอย่างที่โฆษณาไว้จริงหรือไม่เดี๋ยวกลับ
ช่วยเช็คหน่อยกับลูกชิ้นทอดลูกนี้ ดูซิว่ามันใช่ลูกชิ้นจริงหรือเปล่า อ้าวดูมันแข็งอะ ค่ะ ทำไมอะ

ราวกับลูกกระสุนหนังกะติ๊ก
โอ้โห ทั้งเหนียวทั้งแข็ง

แบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ